อ่าวมายาสวยงามสมคำร่ำลือจริงๆ
ฟ้าใสน้ำทะเลสวยหาดทรายขาวละเอียดแบบนี้
แต่ช่วงนี้ถ้าจะลงใต้ไปเที่ยวเนี่ยคงต้องทำใจหน่อยนะคะคุณผู้ชม
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
หลังจากนี้ไปเราจะมาเจอกันไวหน่อยนะคะก่อนสักหกโมงเช้า
จะได้เตรียมความพร้อมก่อนที่จะออกไปทำงานกันได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ
หลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครคงจะประหลาดใจว่า
ทำไมมีฝนตกมายามเช้าแบบนี้
ตรวจสอบข้อมูลกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยนะคะ
ดูจากแผนที่นี้แล้วเราอาจจะเห็นกลุ่มเมฆเนี่ยปกคลุมที่ภาคใต้มากหน่อยนะคะ
แต่ขณะที่วันนี้ค่ะหลายพื้นที่หลายเขตในกรุงเทพมหานครมีฝนปล่อยลงมายามเช้า
แต่ไม่ถึงขั้นจะทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมขังนะคะ
เป็นเพราะว่ามีมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาเรื่อย
ขณะที่ทางตอนล่างของประเทศมีเส้นพันสิบคือเส้นร้อนชื้นอยู่บริเวณนี้
ทำให้ร้อนชื้นเจอกับลมหนาวก็เลยมีอากาศที่แปรปรวนเกิดเป็นฝนตกลงมาให้ชุ่มฉ่ำกันหน่อย
ประกอบกับว่ามวลอากาศเย็นก็คือเนี่ยค่ะเส้นพันสิบสี่พันสิบหกพันสิบแปด
คล้อยต่ำลงมาเรื่อยบริเวณประเทศไทยตอนบนก็เลยทำให้ยิ่งหนาวเจอกับยิ่งร้อน
มันก็เลยเกิดการปะทะกันแบบนั้นนั่นเองนะคะคุณผู้ชมดูโมเดลนี้บ้างนะคะ
เป็นโมเดลจำลองเรื่องของอุณหภูมิให้คุณผู้ชมจำสีเขียวเอาแล้วกันนะคะ
เพราะสีเขียวเนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณสิบองศาเซลเซียส
ตอนนี้เนี่ยตอนบนของประเทศไทยคือเหนืออีสานและภาคกลางหลายพื้นที่
เริ่มจะมีสีเขียวเข้มขึ้นเรื่อยแล้วนะคะแต่ว่าขณะที่ภาคใต้นะคะ
ยังคงมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือลมตะวันออกพัดมา
ทำให้ภาคใต้คือโดยเฉพาะตอนล่างนะตั้งแต่สุราชธานีลงไปเนี่ย
ฝนตกหนักนะคะต้องเฝ้าระวังทั้งน้ำในพื้นที่ที่มีโอกาสจะท่วม
รวมไปถึงเรื่องของคลื่นในทะเลสูง สองถึงสาม เมตร
ขณะที่อ่าวไทยตอนบนหนึ่งแถบประจวบคีรีขันชุมพรฝั่งนี้นะคะ
ก็จะมีโอกาสเกิดคลื่นสูงได้ถึงสองเมตรเหมือนกันเพราะฉะนั้นขอเตือนชาวเรือ
หรือว่าใครจะไปท่องเที่ยวงดออกเรือช่วงวันที่สองถึงสี่
ธันวาคมนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อเราลงใต้ไม่ได้
เราไปเที่ยวอีสานแล้วก็เหนือกันหน่อยตอนนี้อากาศดีมากนะคะ
บึงการสภาพอากาศที่ดีอุณหภูมิลดต่ำลงแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นผลดีต่อเกษตรกรนะคะที่เขาจะปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ
พื้นที่ตรงนี้นะคะก็คือในพื้นที่จังหวัดบึงกาลนั่นเองค่ะ
มีทั้งผักกาดขน้าผักชีต้นหอมเจริญเติบโตลำต้นอวบใหญ่น่ารับประทานเลยนะคะ
ชาวบ้านแล้วก็เกษตรกรเขาปลูกเอาไว้ริมแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ก็รีบเก็บขายโกยรายได้อย่างงามเลยนะคะแถมผักช่วงนี้แหมได้อากาศดี
กรอบทั้งหวานและยังเป็นผักปลอดสารพิษอีกด้วยนะคะ
อะใครสนใจก็ลองแวะเวียนไปที่บึงกาฬนะคะอยากย้ายจากบึงกาฬเราไปสัมผัสอากาศหนาว สิบสาม องศาเซลเซียสที่ยอดภูลมโลอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากันบ้างนะคะ
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมนอกจากได้ชมทิวเขาพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ยังจะได้ชมดอกพญาเสือโครงที่ตอนนี้นะคะออกดอกบานสะพรั่งสีชมพูหวานไปทั้งดอยเลยค่ะ
และที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้ทางอุทยานอนุญาตให้นำรถขึ้นไปได้แล้ว
แต่ถ้าใครจะไปหลังวันที่สองธันวาคมห้ามนะคะห้ามนำรถขึ้นไป
แต่ว่าจะต้องใช้บริการรถเช่าของชาวบ้านคันละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนคนในพื้นที่แลกกับการได้ชมวิวสวย
แล้วก็การบริการที่เป็นเลิศนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเมืองไทยของเราเที่ยวที่ไหนก็ดีทั้งนั้นเลย
แต่ว่าเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็รักษาความสะอาดรวมถึงดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ดิฉันไปชมความสวยงามของอ่าวมายาก่อนดีกว่านะคะมีนักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปกันเยอะเลย